กลัวกลัวว่าตัวเองจะติดโควิดสิบเก้า
หาทุกวิถีทางที่จะป้องกันตัวเองค่ะ
เอาธรรมดาแหละก็เรื่องของหน้ากากอนามัย
แล้วก็เรื่องของเจลล้างมือล้างมือบ่อย
ตอนนี้ลามมาถึงลูกอมแล้วค่ะ
ลูกอมกันโควิดแล้วไม่ใช่ลูกอมธรรมดา

ลงยันด้วย เออ

บาทนะคะคนที่เขาลงมนต์คาถาไว้

แก้โควิดง่ายนิดเดียว
ไปดูภาพลูกอมและคนเสกคาถาหน่อยค่ะ
ก็ในนามศิษย์เอกของหลวงปู่ครูบาเนน

ลูกตุ้มพลังงานธาตุจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะ

คือช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตของโลก

ปู่ก็ได้รวมสสารพลังงานนี้

จนเรียกว่าเป็นลูกตุ้มธาตุพลังงานจักรวาล
ที่สามารถมีพลังงานต่อต้าน

ปกป้องจากภัยพิบัติต่างๆได้
จากคุณผีคุณคนคุณไสยมนต์ดำ
คนไข้โรคภัยร้ายกาจต่างๆ
ที่มานอกเหนือจากธรรมชาติ
ท่าจักรวาลท่าจักรวาลนะ

นี่คือหน้าตาหลวงปู่ครูบาเนน

และธาตุศักดิ์สิทธิ์หลายชนิดมีส่วนผสมประหลอดทองคำประหลอดขาว
นี่เป็นลูกศิษย์นะคะคือเอามาดูธาตุก่อน มีอะไรบ้างเนี่ยฮะ
เขาบอกว่ามีประหลอดดำประหลอดขาวหาได้ตามถ้ำเหวลึก
ที่ครูบา หลวงปู่ครูบาเนนเก็บสะสมไว้แล้วก็เอามาหลอมรวม

เมื่อสักครู่เขาบอกเขาเป็นสิทธิเอกของหลวงปู่ครูบาเนร

พิธีปลุกเสกหลวงปู่ครูบาเนรใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาตั้งแต่สมัยบวชเนร
ใครใครก็เรียกว่าหลวงปู่ว่าเนรผีบ้า
เนื่องจากชอบไปปรากฏออกทุดงสถานที่ต่าง
หลวงปู่เรียนวิธีผลิตและคาถาปลุกเสกมาจากตำราท่านยาคูขี้หอม
เป็นอาจารย์ใหญ่ของหลวงปู่ครูบาเนนอีกทีนึง
วิธีการใช้ลูกตุ้มจักรวาลหรือว่าลูกอมกันโควิดสิบเก้าเนี่ยนะ
หลวงปู่ครูบาเนนบอกกับทีมข่าวบอกว่าห้ามอม
ทำยังไงทีนี้ ห้อยติดตัวไว้ป้องกันโรคร้ายได้แน่นอน
พลังงานจากลูกตุ้มจะช่วยป้องกันสิ่งไม่ดี
ปรับสมทุนดุลในร่างกายฆ่าเชื้อโรคโดยเฉพาะไวรัส

ตอนนี้มีแค่หกสิบชิ้นยังไม่ได้เปิดพรีด้วย

แต่ยังแม้ยังไม่ได้เปิดฟรีแต่ตั้งราคาไว้แล้วนะ

ส่วนมีคนโจมตีว่าหลอกลวงก็เป็นเรื่องความเชื่อของแต่ละคน
มันไม่เหมือนกันไปห้ามความคิดใครไม่ได้บอกแบบนี้นะคะ
ถ้าใครเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มันก็จะศักดิ์สิทธิ์
ถ้าคนไทยไม่สนใจจะส่งออกไปคุ้มครองคนต่างประเทศแทน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อะไรที่เป็นความเชื่อแล้วไม่ได้ทำลายสุขภาพของตัวเองเนี่ย

พูดถึงความเชื่ออยากจะพาไปดูอีกหมู่บ้านนึง
อยู่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
คือชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาแขวนกระเพรา
ต้นกระเพรากับหัวแบบนี้ค่ะคุณ

ด้วยความเชื่อว่ากระเพรากลับหัวแบบนี้
มันจะปัดเป่าโรคโควิดสิบเก้าได้

คือชาวบ้านหมู่บ้านโนนกกจาน

เขานำต้นกระเพรามาห้อยกลับหัวหน้าบ้าน

ด้วยความเชื่อว่าจะปัดเป่าโรคร้าย

ในลันดอกพุษาอายุหกสิบห้าปี
เขาเล่าว่าคือชาวบ้านนำต้นกระเพรามาแขวนเอาไว้

ซึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดเวรุบ้านโนนกกจาน
ที่ชาวบ้านให้ความนับถือฝันค่ะ
ฝันว่าหลวงปู่ชอบฐานสโมมาเข้าฝัน

ว่าให้นำกระเพราแบบนี้มาแขวนเอาไว้
จะได้กันโรคภัยไข้เจ็บโรคโควิด สิบเก้า

กะเพรามันก็เหมือนเป็นยาโบราณอยู่แล้วอะเนอะ มีความ
เป็นเป็นสมุนไพรที่เป็นความร้อนนะคะ เออประมาณนั้น

ถ้ากลัวกระต่ายเป็นหวัดให้กินกะเพรา
อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของหวัดก็ได้
ความเชื่อเป็นยาสูบโบราณกันว่ากันไปนะฮะ